คุณผู้ชมครับเป็นคลิปเตือนภัยที่ถ่ายโดยคุณแม่คนหนึ่ง
ขณะที่เธอยืนรอลูกชายเข้าห้องน้ำในห้างสรรพสินค้า
ลูกชายเธอโทรศัพท์ออกมา
ร้องไห้บอกว่ามีผู้ชายสำเร็จความไคร้อยู่ในห้องน้ำ
ผู้เป็นแม่ด้วยความตกใจรับสายจากลูกแล้ว
วิ่งเข้าไปในห้องน้ำเลยไปดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
และเพื่อจะไปช่วยลูกนะครับ
ไปชมเหตุการณ์ขณะที่เธอบุกเข้าไปในห้องน้ำหน่อยฮะ
จะขอดูกล้อง พี่เพิ่งคุยโทรศัพท์ตอนพี่

นี่นี่นี่ เนี่ยใช่เลยเนี่ย

ยังไงอะเห็นเด็กมาคนเดียวมาทำโรคจิตวิตถารใส่เด็กได้ยังไงเนี่ย แกป่านนี้แล้ว บริสุทธิ์ใจจริงอะถามว่าใส่เสื้อสีอะไร
ทำไมไม่บอกไม่บอกแต่แรกว่าใส่เสื้อสีอะไร เด็กเห็นอยู่ว่าใส่เสื้อสีขาว เอาให้อยู่ไม่ได้เลยเดี๋ยวเถอะ ดูไว้เลยนะ
โรคจิตวิตถารใส่เด็กในห้องน้ำอย่า มานี่แจ้งตำรวจจับแม่งเลยโรคจิตไม่ยอมรับ ขอกล้องเขามาดูเลยมันจะเดินหนีอีก โอ้โ ฮ โอ้ เรียบร้อยเลย
เข้าใจเรื่องราวเลยคุณแม่จัดเต็มเลยค่ะ
แล้วก็เดินด่าประจานผู้ชายคนนี้ต่อเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายของเมื่อวานนี้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านพัทยาใต้นะครับ
แม่เด็กเขียนข้อความในเฟซบุ๊กบอกว่า
ชายคนที่เห็นในคลิปพยายามนั่งสำเร็จความไคร้ลอดใต้ผนังห้องน้ำให้ลูกชายของเธอดู
ด้วยความตกใจมากลูกชายเธอจึงโทรศัพท์มาร้องไห้สะอื้น
พูดแบบกระซิบกระซิบบอกว่าแม่มีคนแอบดูแล้วนั่งคุกเข่าที่พื้นเอาของเอาจูมาโชว์ประมาณนี้
แล้วก็พยายามนั่งช่วยตัวเองอยู่คือลูกชายเนี่ย ต้องกระซิบกระซาบนะโทรออกมาจากห้องน้ำโทรมาบอกแม่นะฮะ
แต่พอแม่ทราบเรื่องแม่ไม่กระซิบกระซาบด่าสิฮะแม่ด่าเสียงดังเลยนะครับรีบเข้าไปในห้องน้ำนี้แล้วก็เห็นผู้ชายคนนี้เดินสวนออกมาจากห้องน้ำพอดี ตรงกับที่ลูกชายบอกว่า น่าจะใส่เสื้อขาว ใช่ไหม อืม
นี่แหละพอออกมาปุ๊บแม่ด่าปั๊บเลยนะครับแล้วก็นี่แหละฮะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนะครับ เธอต่อว่าผู้ชายคนนี้ไปถึงลานจอดรถ
ชายคนนี้พยายามขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี เธอไปขวางจนรถเนี่ยพุ่งชนนะ และผู้เป็นแม่ได้แผลมานิดหน่อย ก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะหลบหนีไปได้ครับ
นำคลิปนี้มาโพสต์เพื่อเป็นการเตือนภัยบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายต้องระวังคนโรคจิตยังดีที่ลูกชายแก้ปัญหาทันด้วยการโทรศัพท์ออกมาบอกแม่เพราะเด็กบางคนอาจจะแบบโอ้โหหลงกลหรือว่าถูกคนวิตรฐานเนี่ยหลอกล่ออาจจะแบบด้วยเงินไม่เท่าไหร่คุณแม่บอกแบบนี้นะ
ก็ได้ให้เด็กทำอะไรก็ได้เนี่ยนะฮะหรือว่าพาเด็กไปทำไม่ดีมิร้ายก็ได้นะครับก็เลยเอามาเตือนภัยกันนะฮะเป็นภัยสังคมนะครับ